อากาศเย็นสบายแบบนี้มาดื่มน้ำเต้าหู้ร้อนกันไหมคะ

แล้วก็เด็กคนนี้เด็กเก้าขวบเองค่ะ
เป็นแม่ค้าขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกขยันมาก

โอ้นะครับ
โดยเด็กหญิงสุทัศาคำมุงคุณนะฮะน้องอันอัน

ยืนขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกแทนคุณแม่นะครับ
หน้าโรงพยาบาลอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ก็โอ้โหใครผ่านไปผ่านมาก็ชื่นชมแหละน้องเขาขยันนะครับ
ก็น้องอันตัวยังเล็กขายังยืนไม่ถึงเลย
ต้องใช้วิธียืนบนแท่นเนี่ยคุณนะครับ
และปีนี้น้องอาอันเรียนชั้นปสามเองโรงเรียนวัดปากกอง
ใช้เวลาหลังเลิกเรียนทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ

แล้วก็ออกมาขายน้ำเต้าหู้ปลาท้องโกแทนคุณแม่
ตักเต้าหู้ในหม้อแล้วก็เทเต้าหวยร้อนใส่ถุงขายคล่องแคล่ว
ไม่แพ้ผู้ใหญ่นี่มัดปากถุงเอากี่ถุงคะคุณพี่ขา

ความคล่องแคล่วของแม่ค้าดูที่ท่ามัดถุงนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ทั้งท่ามัดท่าเทเนอะ
นี่นี่ค่ะ พากเสียงไปด้วยสิคุณ นะฮะ
แม่ของน้องอันอันบอกว่าคุณพ่อของน้อง
เปิดร้านขายแบตเตอรี่ซ่อมรถยนต์อยู่ใกล้โรงพยาบาลสารพี
ตัวเองขายน้ำเต้าหู้อยู่หน้าโรงพยาบาลมีลูกสามคน
น้องอาอันเป็นลูกสาวคนโต
ปีก่อนแม่คลอดคล้องคนที่สองทำให้ที่บ้านขาดรายได้
พ่อต้องฝึกน้องอันให้ช่วยขายน้ำเต้าหู้
จากนั้นก็เลยกลายเป็นแม่ค้าตัวน้อยนะครับ
แล้วก็คุณแม่ก็จะช่วยทอดปลาท่องโกต้มน้ำเต้าหู้

จากนั้นน้องอันอันก็ไปขายหลังทำกันบ้าน
แล้วก็หลังจากดูแลน้องเสร็จ

น้ำเต้าหู้ร้อยเปอร์เซ็นต์

โทรไปสั่งไว้ก่อนน้องอันอันจะจัดเต็มไว้ให้ครับ
แล้วค่อยตามไปจ่ายเงินจะได้ไม่ต้องยืนรอ